วัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเองนะ
มีทั้งหมดห้าคนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง

แบบนี้อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพเบลอนี่คือเพื่อน
ที่ชายหญิงไปร่วมเพศกันในห้องน้ำสาธารณะ
อยู่แถวย่านสถานบันเทิงในจังหวัดอุบลราชธานี

ดิฉันเห็นคนที่มาแชร์นะบางคนก็บอกว่า
ตื่นขึ้นมาห้องน้ำบิ๊กซีคือโยกแฮงแท้
สงสารพ่อแม่สูเด้แล้วก็มีคลิปแบบนี้ด้วย

ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคน
แล้วก็มีเซ็กกันแบบเป็นคู่แล้วก็เป็นแบบสวิงกิ้ง
คลิปนี้เนี่ยนะคะพอส่งต่อกันไปเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เขามาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะ
แล้วห้องน้ำสาธารณะที่ชาวเน็ตบอกเนี่ยนะ
คือเขาบอกว่าอยู่ใกล้กับร้านอาหารอยู่ใกล้กับห้างบนถนนชายางกูล
ตรงนี้วัยรุ่นเขาจะเรียกกันว่าเป็นลานประลองของ ครับ
คือมันเคยมีวัยรุ่นมาทะเลาะกันตรงนี้บ้าง
ดวนปืนกันตรงนี้บ้างคนเจ็บก็มีนะ
รถได้รับความเสียหายเป็นสิบคันก็มี
แล้วยังไม่มีหน่วยงานมาตรวจสอบคลิปนะคะ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่อุบลจริงหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ตามความคืบหน้ากรณีนี้อยู่นะคะ
จะได้ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบด้วยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ